มาในคราบนักบุญ
เสียคนนี้นะครับส่งจดหมายไปที่โรงเรียน
ทางโรงเรียนของคุณน้ำแข็งมีนักเรียนที่อยากจะได้รายได้พิเศษไหม
ผมมีบ้านผมมีออฟฟิศผมอยากจะได้น้องนักเรียนไปทำงานบ้าน
แล้วผมจะให้ตังค์ พาเข้ารีสอร์ทครับคุณผู้ชมฮะ อ่า
นี่คือตอนไปจับมาได้แล้ว นุ่มนวลผมขอยอมรับผิดครับ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าประติดประต่อก็คือไม่ได้พามาทำความสะอาดรีสอร์ทหรอก
ฟังพฤติการก่อนน้ำแข็งเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งจะหมั่นเขี้ยว
นี่คือสภาพของนายชาญพิษและเสียชาญหรือเสียชาญขออภัยอายุหกสิบเจ็ดปี
โอ้โหหกสิบเจ็ดแล้วเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในเมืองกาญครับกาญจนบุรี
สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำเอาฮูตคลุมมานะครับใส่หน้ากากอนามัยปิดบัง
มิดชิดเหลือแต่ตา ถูกคุมตัวนะครับมาสอบสวนที่สภ.สำรอง
ขณะขึ้นบันไดมาเห็นนักข่าวยกมือไหว้แล้วก็บอกผมยอมรับผิดครับ
เสียชาญเสียชาญคุณผู้ชมเสียชาญเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
ของศาลจังหวัดกาญจนบุรีในคดีพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อการอนาจาร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เขาได้ทำทีติดต่อไปหาโรงเรียนนะครับอ้างบอกว่า เนี่ยนะผมเนี่ยอยากจะเปิดโอกาสให้เด็กเรียนดีมีรายได้ มาทำงานพิเศษกับผมสินะครับ
รับจ้างทำความสะอาดที่บ้านกับบริษัทผมเนี่ย อ่าทำวันเสาร์อาทิตย์ทำวันเสาร์อาทิตย์ให้วันละเท่าไหร่ให้วันละสามร้อยห้าสิบ คุณผู้ชมครับ อืม อืม
มีเด็กเรียนดีอยากจะมีรายได้ เป็นน้องผู้หญิงอายุสิบสามเท่าลูกผมเลย ไปสมัครทำงานแต่ปรากฏบอกว่านะนายพิชาญบอกอะเดี๋ยวขึ้น ครับ ค่ะ
เด็กบอกห้ามบอกใคร เนี่ย ลุงเป็นเศรษฐีนะเศรษฐีและสนิทกับทางโรงเรียนนะ
ไม่ต้องไปบอกใครหรอกไม่มีใครช่วยหนูได้หรอกต่อมาครอบครัวร้องเรียนไปที่มูลนิธิวินวินฮะนะครับ
เพื่อขอความช่วยเหลือมูลนิธิก็ประสานตำรวจให้ตามคดีให้จนจับตัวได้ในที่สุด
ทั้งนี้ทั้งนี้เสียชารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
เนื่องจากจำนวนต่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันโกหกกันไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
ของใครของมัน นะครับขณะถูกคุมตัวจะเข้าห้องขังเสียชาญ
เจอกับนี่ครับคือมาจากมูลนิธิวินวินเขาพูดอะไรเขาพูดอะไรกันลองฟังนี้
โอ้โหยกมือไหว้เลยแล้วบอกว่าไม่เคยทำมาก่อนนะ

หลานถ้าได้ยินเสียงนี้นะแล้วถ้าหนูดูข่าวนี้อยู่นะ
ถ้าหนูเคยตกเป็นผู้เสียหาย อาเบิร์ตอยากจะให้ไปแจ้งความ
ตำรวจสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมเนื่องจากพบว่า
เสียชาญเนี่ยน้ำแข็ง เคยประกาศรับสมัครงานแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง ค่ะ โอ้ย

แล้วเด็กที่มาสมัครแล้วคนที่ผ่านมา
น้ำแข็งคิดเหมือนตำรวจผมว่าคุณผู้ชมก็คิดแบบนี้
เขาก็เลยสงสัยว่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มไหม
ลูก ถ้าใครเคยเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความ
ไปแจ้งความนะนะครับแล้วตอนนี้ชั้นสอบสวนเขาคัดค้านการประกันตัวแล้ว
ไปชี้ตัวลูกไปแสดงตัวว่าเป็นผู้เสียหาย
ต่างกรรมต่างวาระจะได้ไปเยอะโทษไปเยอะ
แล้วเคยไปขู่เด็กด้วยไงที่บอกว่ารู้จักสนิทกับโรงเรียน
ไม่รู้ว่าไปหลอกแบบนี้กับเด็กคนอื่นด้วยหรือเปล่า
กรณีนี้ผมถามชวนคุยโรงเรียนควรจะต้องรับผิดชอบด้วยไหมอืม
เขามาติดต่อทางโรงเรียนนะครับ
บอกว่าอยากจะได้เด็กเรียนดีอยากมีรายได้
ไปทำความสะอาดที่บ้านเขา
หรือว่าโรงเรียนบอกว่าก็ติดต่อทะเลก็แจ้งให้ไง

เป็นด่านชั้นแรกอะสกรีนให้ก่อนนะเนาะ
ผมถึงถามเนี่ยว่าแบบนี้โรงเรียนควรจะต้องเอาเอาช่วยสกรีนก่อนรับผิดชอบวางเอาไว้ก่อน ต้องช่วยสกรีนไหมครับ

ว่าไปทำเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ พาไปทำงานจริงหรือเปล่า
ผมตั้งคำถามคุณผู้ชมช่วยตอบหน่อย